เราเจอคลิปอุบัติเหตุจากจักรยานยนต์เยอะมาก
ล่าสุดนี้เป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลายเท่านั้นเอง

เป็นภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์

วชิรปราการตำบลน้ำรึม

นักเรียนมปลายขี่รถจักรยานยนต์สีแดง

วิ่งแซงคันที่เขาบันทึกภาพไว้เนี่ยนะคะ

ชนกันกลางถนนแบบนี้เลย

ที่เป็นลูกศรสีเหลืองเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขากลับรถมานะคะ
คือเด็กนักเรียนมปลายคนนี้นี่ก็คือเหมือนเป็นนักเรียนระดับ
ของโรงเรียนประจำจังหวัดตาก เหมือนลักษณะจะรีบซิ่ง
เพื่อที่จะไปเข้าเรียนให้ทันทีนี้อย่างที่บอกว่า
รถจักรยานยนต์คู่กรณีเขาเลี้ยวจากจุดกลับรถมา
เขาก็วิ่งชิดขวาตามปกติทีนี้ปรากฏว่า
คันที่กลับรถมาเนี่ยดันเลี้ยวตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด
รถคันแรกที่เป็นเยาวชนมปลายเนี่ยมันหลบไม่ทันนะคะ
เบรกก็ไม่ทันก็เลยชนเข้าเต็มเลยกลางลำ
ทั้งสองคันก็ล้มแล้วก็ถลายไปกับพื้นหวิดจะโดนรถกระบะที่วิ่งมาช่องทางซ้ายเหยียบซ้ำด้วย
เพราะดีรถกระบะก็เบนทันนะคะ ก็เลยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็คือเยาวชนชายนี่แหละส่วนคู่กรณีที่ว่า
เลี้ยวตัดหน้าเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย อืมซึ่งไม่สวมหมวกทั้งคู่ด้วยนะ
สวมหมวกทั้งคู่ใช่หลังเกิดเหตุนะคะนายสุภาพพวงสมบัติ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดตากเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็จอดรถชิดซ้าย
แล้วก็รีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพื่อจะได้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ถือเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคะ
คุณผู้ชมใช้รถใช้ถนนเนี่ยขับขี่รถด้วยความไม่ประมาทนะ
สองฝ่ายเลยคือบางทีเราระวังอีกคนนึงไม่ระวังคือ
ทางที่ดีใส่หมวกกันน็อกเถอะค่ะ อ่าหนักจะได้เป็นเบา
เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างน้อยมันมันรักษาชีวิตเราไว้ได้อะ ใช่ใช่